ครับ สวัสดีครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงวันนี้ มีคำถามจากประชาชน เสียงดังๆว่านี่มันอะไรกันนักหนาครับเนี่ย
เขาเล่นอะไรกันครับ ใครเล่นอะไรกับใครกันครับนี่เป็นคำถาม
และเป็นคำถามที่ผุดโผล่ขึ้นมา หลังจากเขาได้เห็นข่าว เมื่อวาน
ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใต้บังคับบัญชาใกล้ชิดของบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็ไปรวมกับข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อน
เรื่องของกำนันนก สองเรื่องนี้คาใจประชาชนทั้งนั้น
ข่าวที่เกี่ยวข้องกับกำนันนกเนี่ย มันกลายเป็นคดีที่ตำรวจถูกดำเนินคดี
ตำรวจถูกฆ่า อินงตุงนังกันไปหมด
แล้วเมื่อวานนี้มาสำทับกับข่าวบุกตรวจลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเข้าไปอีกในช่วงเช้ามืด
ดูในภาพนี้แล้วท่านจะเห็นว่านี่เหมือนกับการยกขุมกำลัง
หน่วยคอมมันโด ไปปราบปรามมหาโจร หรือแก๊งที่ไหนที่มันใหญ่โตมาก
เห็นแล้วตกตะลึงพลึงเพลิดเลยครับ ทันทีที่หายตกตะลึง
คนก็ถามตัวเองกันอย่างที่บอกแล้วว่ามันอะไรกันครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
ใครเล่นอะไรอยู่กับใครครับ ใครเตะสกัดขัดขาใครครับ
หนังสือพิมพ์วันนี้ก็หยิบเอาข่าวนี้มาเล่นกันเป็นแถว
แล้วที่จะถามตามมาก็คือว่า ทำกันถึงขนาดนี้
มันจะมีอะไรตามมามันจะจบยังไง เรื่องราวรายละเอียดของข่าวที่ไปที่มานั่นเมื่อกี้
ท่านผู้ชมก็ได้ดูในเนื้อข่าวจากข่าวอยู่แล้ว
ผมจะไม่ลงรายละเอียด ทั้งเหตุผลของฝ่ายที่สั่งการ
กับเหตุผลของฝ่ายบิ๊กโจ๊ก ที่ออกมาชี้แจง
ซึ่งตอบโต้ว่านี่เป็นการดิสเครดิตกันนี่เป็นการปัดแข้งปัดขากัน
นี่เป็นการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผมเพียงแต่อยากจะบอกว่า
ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง มีหลักฐานที่จะดำเนินคดีได้จริง
ตามที่เป็นข้อหาในหมายค้นหมายจับจริง
ถือว่าเป็นเรื่องที่หดหูและน่าอดสูมากน่าอับอายมาก
สมควรที่จะได้รับทั้งโทษได้รับทั้งกรรม
เพราะกรรมที่ทำให้เยาวชนเสียอนาคต
ไปกัดการเข้าไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์เว็บพนันออนไลน์ เป็นกรรมหนัก
เยาวชนเสียการเรียนเสียอนาคตเสียงานครอบครัวพังทลายล่มสลาย
พ่อแม่ตกอยู่ในหลุมดำแห่งความทุกข์ก็เพราะ เรื่องพนันออนไลน์
ฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องรอความจริงให้ปรากฏครับ
รอการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา อย่าบายเบียง อย่าเบี่ยงเบน
อย่าซุกขยะไว้ใต้พรมเหมือนกับเรื่องของกำนันนก
เรื่องของกำนันนกเนี่ย ย้อนกลับไปดูเถอะครับ
ประชาชนผิดหวังกับคดีนี้มาก
ถึงแม้ว่าตอนนี้การสอบสวนเรื่องของใครไปฆ่าใครไปเกี่ยวข้องยังไง
อยู่ในชั้นการสอบสวน แล้วก็ ถัดจากนั้น
กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้าไป ไปทำเรื่องอะไรครับ
ไปทำเรื่องว่าอ๋อกำนันนกเนี่ยมีความผิดเรื่องหัวประมูล
เพราะเปิดประมูลงานขึ้นมากี่งานกี่งานก็ได้กำนันนกหมด
มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการหัวประมูล

แนวทางการดำเนินคดีก็ไปจ่อตรงนั้น
แต่ว่าประชาชนเขาถามครับ
ว่าไอ้การหัวประมูลเนี่ย มันเป็นต้นเหตุ
ให้มีการฆ่าแกล้งกันเหรอครับ

ต้นเหตุที่มีการฆ่าตำรวจ
แล้วมันเกิดความเสียหายกันมากมาย

รถบรรทุกเขาออกมาเปิดเผย
ว่ารวมรวมแล้วเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ย
เงินที่จ่ายสวยประมาณ สองพัน ล้าน
ปีหนึ่งสองหมื่นกว่าล้าน
คนเขาอยากรู้เรื่องนี้ครับ
คนเขาอยากรู้ว่าถ้าเงินมากขนาดนี้เนี่ย
เส้นทางการเงินส่งไปถึงไหน

กองผู้กำกับทางหลวง
หรือผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ไม่มีทางที่จะได้เงินมากขนาดนี้
มันต้องมีเส้นทางส่งเงิน

พอเกิดเรื่องนี้มาคนก็บอกเอาล่ะ
คราวนี้แหละ ถ้าทำคดีเจาะเข้าไปจริง
เอามาสอบสวนจริง

สวยสติ๊กเกอร์ทำกันยังไง

นี่คนคาดหวังว่า
เรื่องนี้จะได้ความจริงประกาศ
ตามมา สุดท้าย

ไม่มีการดำเนินคดีที่จะสอบสวนหาความจริงเรื่องนี้
แต่ดันไปสอบสวนหาความจริงเรื่องหัวประมูล
ของกำนันนกและเครือข่าย
เอาเถอะตรงนั้นมันก็เป็นต้นเหตุที่ว่า
ทำให้กำนันนกมีเงินมีทอง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่ตำรวจไปถูกยิงในบ้านกำนันนก

เรื่องที่มันเกี่ยวเนี่ยไม่สอบ
เรื่องที่คนอยากรู้ไม่สอบ
เรื่องที่จะทำความจริงให้ประจ่างเรื่องเงินสวยทางหลวงไม่สอบ

มันทำให้คนผิดหวัง
ลองถ้าสอบกันจริงเนี่ย
เงินปีหนึ่งสองหมื่นกว่าล้านไปอยู่กับใคร

ถึงจะไม่ได้ชื่อจริงแต่ว่าอย่างน้อยคนก็จะได้รู้จากการสอบสวน

เรื่องที่คนอยากรู้ไม่สอบ
ไปสอบเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้
นี่คนผิดหวังมากนะครับผมจะบอกให้เรื่องกำนันนก

เราเสียนายตำรวจระดับสารวัตรไปหนึ่งคน
เสียนายตำรวจระดับผู้กำกับไปหนึ่งคน

แต่อย่างน้อยสิ่งที่แลกมาคุ้มคือ
มีการทลายลังเรื่องสวยตำรวจ ทางหลวงได้ ก็แลกกัน
ถึงชีวิตจะแลกกับอะไรไม่ได้

ถ้าทำให้สวยตำรวจทางหลวงหมดไปและทลายไปได้
ผมก็ว่าสิ่งที่ได้คืนมาก็มีประโยชน์
แต่นี่ไม่มี เห็นไหมครับไม่มี
ฉะนั้นมาถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊ก
ก็ต้องดูกันอีกทีนึง

ในอดีตที่ผ่านมาสอนเราว่า

มีหลักฐานอย่างโน้นอย่างนี้
แต่ว่าอยู่ไปอยู่ไป

อยู่ไปอยู่ไปมันคนหนังกันคนละม้วนนี่ครับ

แล้วจะสอบกันยังไงล่ะครับ
ถ้าคนที่เกี่ยวข้องเป็นระดับรอง

คนที่จะสอบเป็นกรรมการสอบ

ผบตรจะเกษียณแล้ว
รองพบตรมีอยู่สี่คน จะตั้งสามคนขึ้นมาสอบ
นี่คือเหตุผลที่นายกจะตั้งคนนอก เข้าไปสอบ
เพราะหนึ่งตำรวจสอบตำรวจด้วยกันไม่มีใครเชื่อ
ตำรวจสอบตำรวจด้วยกันละนาบเดียวกันจะไปสอบกันยังไง
ฉะนั้นถูกต้องแล้วที่นายกเศรษฐาตั้งคนนอกเข้าไปสอบ
แล้วผมจะบอกให้ว่าเรื่องนี้ อย่าสอบกันแบบมั่ว
สอบกันแบบเอาใจฝ่ายโน้นฝ่ายนี้นะ
ความจริงจะต้องปรากฏออกมา
ข้อเท็จจริงจะต้องรู้ออกมาว่าใครผิดใครถูก

เตะสกัดขาใคร
ใครร้อนตัวว่าเรื่องจะถึงมือตัวจะ ภัยจะมาถึงตัวเอง
ทั้งหมดนี้คนอยากรู้
ก็หวังว่านายกเศรษฐา ท่านขันอาสามาว่า
จะมาดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง
การมาดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ไม่ใช่นั่งมาแค่เป็นประธานกตร.
แล้วประชุมกันปีละหนสองหนนะครับ
แต่ต้องดูรายละเอียดพวกนี้ด้วย

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ